ตามล่าโจรขั้นเทพเจาะเซฟศูนย์หลักล้าน
ไม่ได้มาชมโจรหรอกแต่ว่ามาแบบว่า
เตรียมการมาอย่างดี ทั้งเครื่องแต่งกาย นะครับ ครับ เออ
แล้วก็การวางแผนคือมันเข้าไปที่บ้านหรูที่สมุทรปราการ
คุณผู้ชมครับเจาะเซฟได้ทรัพย์สินไปเกือบสองล้าน
แล้วหลักฐานสบายเนี่ยบ้านหรูมันต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
มีไหม มันเอาเซิร์ฟเวอร์ไปด้วย โอ้โห
ไหนเบิร์ตบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดแล้ว
บันทึกภาพไอ้หมอเนี่ยทำไมเรียกไอ้หมอเนี่ยไม่รู้มันเป็นใครครับ
เพราะว่าตั้งหัวจดเท้ามันคลุมหมดเลยสวมเสื้อแขนยาวนะครับคลุมศีรษะนะครับ
สีดำเลยนะสวมถุงมือแล้วก็มีหน้ากากนะครับปิดบังใบหน้า
ปีนรั้วกำแพงของหมู่บ้านเข้ามาเดินเลาะรั้วเลาะรั้วพอถึงบ้านหลังเป้าหมาย
ปั๊บมันเข้าไปเลยเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านหายไปสองล้านกว่าบาทครับ
เกิดขึ้นสิบเมษายนที่ผ่านมานางระวิพัฒน์ชัยพรเจ้าของบ้านเล่าบอกว่านะครับ
คือเขาไปร้องเรียนผ่านเพจเพจดังข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ก่อน นะครับ ครับ
บอกว่าเนี่ยวันเกิดเหตุเธอกับครอบครัวไม่อยู่บ้านหรอกไปพักที่ต่างจังหวัดตั้งแต่สี่เมษายนแล้ว
แต่ปกติมีแม่บ้านมานะแม่บ้านจะมาทำความสะอาดทุกสัปดาห์เลยนะครับ
แต่ช่วงนั้นแม่บ้านป่วย แม่บ้านป่วย ก็เลยกลับมาทำความสะอาดอีกครั้งใน ยี่สิบสาม เมษายน
เอาบ้านถูกงัดไปแล้ว เธอเนี่ยมารู้เรื่องนี้ก็รีบกลับมา อืม
กลับมาดูเลยกลับมาดูบ้านเลยเป็นห่วงบ้านแล้ว
ว่าคนร้ายน่าจะปีนเข้ามาจากหลังบ้านแล้วก็มุดช่องระบายอากาศลงมา
แล้วก็เข้าไปกวาดเอาทรัพย์สินในบ้านครับ คนร้ายใช้เครื่องมือในเจาะตู้เซฟ
โอ้โหเจาะตู้เซฟส่วนทรัพย์สินคนร้ายได้นี่ตู้เซฟ โอ้โห
มันต้องใช้เวลาขนาดไหนอะอย่างกับใช้ระเบิดเอาอะ
ก็ นี่ไงถึง บอกไง เนี่ยครับต้องใช้เวลาขนาดไหนมาถึงเจาะตู้เซฟได้ขนาดนี้ ก็นั่น น่ะสิ
ในตู้เซฟมีอะไรครับพี่นาฬิกาโลเล็กปาเต็กสามเรือนนะ
กำไรเพชร เครื่องดับเครื่องประดับต่างแล้วก็ชุดพันธบัตร
รวมมูลค่าทรัพย์สินหนึ่งล้านห้าแสนห้าพันบาทสิ่งที่มันไม่เอาไปเฮ้ยมีด้วยเหรอพี่
ไม่เอาอะไรไปครับสองอย่าง ลอตเตอรี่กับกระสุนปืน อ่ามันทิ้งไว้ให้ดูนะครับ อะไรอ๋อ
จากพฤติกรรมของพฤติการของคนร้ายรายนี้นะครับเธอเชื่อว่ามันต้องเป็นมืออาชีพ
แล้วใจเย็นแล้วก็ถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบ้านไปด้วย
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความแล้วที่สพบังปูครับคุณผู้ชมครับ
แล้วตำรวจบางปูว่าไงตำรวจบางปูบอกว่ากำชับฝ่ายสืบสวน
ให้เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็วเชื่อว่าคนร้ายเป็นพวกมืออาชีพ
แล้วก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วในหมู่บ้านนี้อ้าว ท่านรู้มาแล้วก่อนหน้านี้เหรอ นะครับ
แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงก็โดนเนื่องจากมีผู้เสียหายหลายรายแล้วอ๋อนะครับ
นี่ไงโอ้หลายที่แล้วนี่เอารู้ก่อนหน้านี้แล้วนี่นะครับ
แต่ยังตามจับไม่ได้แหละ ครับ ค่ะ